คุณผู้ชมครับประชาชนก็ยังคงเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพื่อที่จะต่อรถชัตเทิลบัสตรงสนามม้านางเลิ้ง
เพื่อเข้าร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันนะคะ
กับคุณสุรพัฒน์จารุมณีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากสนามม้านางเลิ้งค่ะ ผมอยู่ตรงจุดปล่อยรถ shuttle bus ที่สนามม้านางเลิ้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงสายๆแล้วจะ
เห็นว่าประชาชนเนี่ยจะมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าใครที่มากลัวว่ามาไม่ทันนี่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะให้บริการถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาครับ สนามม้านางเลิ้งยังเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เปิดให้บริการประชาชนแล้วก็มาจอดรถได้แต่ว่าห้ามทิ้งไว้ค้างคืนโดยเจ้าหน้าที่จะขอเบอร์เจ้าของรถเพื่อติดต่อโทรตาม
ส่วนประชาชนยังเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยตั้งแต่เวลาห้านาฬิกา
ที่รถชัตเติ้ลบัตรออกให้บริการเที่ยวแรก
เช่นเดียวกับนายสุนิตธรรมประพัฒน์ประชาชนจากจังหวัดสงขลา
ที่มาใช้บริการตรงนี้เพื่อเข้าร่วมพระราชพิธีครับ
ผม ได้มีโอกาสเข้าเฝ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชตอนตอนเล็กๆครับที่พระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตร
ที่ มหาวิทยาลัยทักษิณสมัยนั้นเป็นมสวสงขลานะครับ
แล้วก็พระองค์ไปทั้งครอบครัวเลยครับก็ได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดมากดีใจมาก
และก็อีกครั้งหนึ่งที่ไปเข้าเฝ้าที่น้ำตกทรายขาว
ตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นมัธยมมมศหนึ่งครับ
น้ำตกทรายขาวจังอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
ก็พระองค์ท่านเนี่ยได้ เดินพระดำเนินแล้วก็เข้ามาใกล้ชิดพวกเรา
เพราะเราเป็นเป็นเด็กนักเรียนลูกเป็นลูกเสือครับตอนนั้นครับ
ก็ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพระองค์ท่านรวมทั้งทั้งทั้งครอบครัวเลยครับ
องค์ท่าน ใจดีกับพระสงฆ์นิกรมากๆเลยครับ
นายเสกสรรสิริมาข้าราชการบำนานที่เข้าร่วมงานพระราชพิธีเป็นประจำ
เดินทางมาด้วยรถไฟออกจากอุดรธานีเมื่อคืนแล้วก็มาลงที่หัวลำโพง
แล้วต่อรถเมย์มาพักผ่อนที่จุดบริการสนามม้านางเลิ้ง
ก่อนจะออกไปจับจองพื้นที่ในสนามหลวงช่วงเที่ยงของวันนี้ครับ

ผมออกจากบ้าน มันรถไฟมันไปจอดรับผู้โดยสารอยู่ที่ สถานีรถไฟห้วยสัมภาษณ์
แล้วก็เดินทางมา ออกจาก สถานีห้วยสัมภาษณ์ก็ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที ครับเมื่อวาน
เกือบหกโมงเช้าที่สถานีรถไฟหัวลำโพง

ก็จับรถเมล์มา ต่อกันสามสายถึงได้มาถึงตรงนี้
สนามม้านางเลิ้งรองรับคนมานอนพักได้ถึง หนึ่งหมื่น คนนะครับ
มีทีวีให้ติดตามการถ่ายทอดสดพระราชพิธีในวันพรุ่งนี้
แล้วก็จะมีอาหารรองรับประชาชนตั้งแต่เช้าของวันที่ ยี่สิบหก ครับ
รถชัตเติ้ลบัสตรงนี้ที่เห็นอยู่ด้านข้างผมนี่จะออกทุกสิบนาทีนะครับ
ปลายทางไปที่แยกวิสุทธิกษัตริย์ครับ

เพื่อเข้าไปที่ท้องสนามหลวง
ตรงนั้นจะใกล้จุดคัดกรองที่สี่นะครับ

เราจะไปสำรวจเส้นทางกันหน่อยนะครับว่า

แล้วก็ไปดูด้วยว่าจุดคัดกรองที่สี่ตอนนี้นี่หางแถวยาวไปถึงไหนแล้ว